สุภักษรพลไทยสงฆ์หรือน้องหญิงสาวธอม
นักร้องร้านอาหารย่านพุทธมนตรสายสี่หายตัวอย่างลึกลับ
คอนโดมิเนียมย่านน้องแข็ม
มีพยานเห็นเธอถูกกลุ่มชายสี่คนอ้างตัวเป็นตำรวจอุ้มหายไป
เหตุการณ์ผิดปกติพ่อเข้าแจ้งความสนหนองค้างพลู
ตำรวจสืบสวนจนพบว่าน้องหญิงมีความสัมพันธ์กับกันนิกากลุ่มรำหรือดาว

ขณะเดียวกันดาวก็มีความสัมพันธ์ซ้อนกับตำรวจราชบุรีนายหนึ่ง
ทำให้น้องหญิงวิวาสกับนายตำรวจคนดังกล่าวเรื่องหึงหวง
รวมทั้งน้องหญิงยืมเงินจากดาวหลายครั้งเป็นเงินกว่าสี่ล้านบาท
แต่กลับเอาไปปลนเปลือหญิงอื่นทำให้ดาวคับแค้นใจจึงเป็นชนวนสั่งตาย
มกราคมสองพันห้ามร้อยหกสิบตำรวจออกหมายจับทีมฆ่าเจ็ดคน
ในจำนวนนี้มีพันธุ์ตำรวจเอกอำนวยพงศ์สวัสดิ์
ผู้กำกับการสพบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
และอดีตตำรวจทหารรวมถึงสาวต้นเรื่องด้วย
ชุดสืบสวนแกะมรอยตามล่าตัวผู้ต้องหามาดำเนินคดี
ขณะพันธุ์ตำรวจเอกอำนวยเข้ามอบตัว
เขาให้การภาคเศษอ้างว่าไม่คิดฆ่าแค่ต้องการสั่งสอน
แค้นที่ยืมเงินหญิงสาวคนรักซึ่งเป็นเงินของตัวเอง

ระหว่างสอบสวนตำรวจชุดสืบสวนพบหลักฐานชี้ชัดว่า

จึงเข้าค้นรีสอร์ทร้างแห่งหนึ่ง
แม่น้ำแควร์น้อยจังหวัดกาญจนบุรี

เสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ
ไม่พบบาดแผลชะกันตามร่างกาย

และเสียชีวิตก่อนถูกฝัง
จากนั้นสนองสมสิทธิ์กำนันตำบลลาดบัวขาว

เขาให้การว่าเดือนพฤศจิกายน
องพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พันตำรวจเอกอำนวยสั่งให้จัดการน้องหญิง
จึงติดต่อนิวัฒน์ผู้ต้องหาอีกราย

เงินค่าจ้างแบ่งเป็นสามงวดรวมสองแสนบาท
ขณะที่ทีมอุ้มให้การว่า สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ช่วงกลางดึก

ดาวทำหน้าที่เป็นนางนกต่อ

ระหว่างทางนิวัฒน์ขับรถกระบะปาดหน้า

พาไปบ้านพักของจามาศเป็นอดีตตำรวจ

จากนั้นอ้างว่าเดินทางกลับกรุงเทพ
ว่าคนร้ายที่เหลือลงมือสังหาร
แล้วนำศพน้องหญิงไปฝังไว้ที่รีสอร์ทร้าง
ที่จามารถเคยดูแลอยู่ บนรถเห็นว่าเขาว่ากดคอไว้ไม่ให้ไม่ให้พูดอะไร ใช่ไหมเขาประกบซ้ายขวาใช่ไหมข้างหน้าทั้งหมดมากันสี่คน รวมทั้งผู้ตาย
ก็เป็นห้าข้างหลังตรงแคบนั่งกันสามคนประกบซ้ายขวาใช่ไหมคนตายก็ไม่สามารถจะดิ้นรนอะไรได้แล้วเข้าไปในนั้นแล้วเนี่ยมันก็ที่จำกัดด้วย
เขาก็ขับรถพาไปไปส่งในยังจุดที่

คดีนี้มีผู้ร่วมก่อเหตุทั้งสิ้นแปดคน
พันธุ์ตำรวจเอกอำนวยสารพิพากษาจำคุกสิบห้าปี
ส่วนมือสังหารสามคนสารพิพากษาประหารชีวิตสถานเดียว
ขณะที่คนอื่นพิพากษาตามโทษที่ควรจะได้รับ
ส่วนดาวสารพิพากษายกฟ้อง